ตำรวจอุดรเขาตั้งด่านแล้วมีชายหญิงคู่หนึ่งครับขับรถแจ๊ดเข้าไปแหกด่านไม่ยอมให้ตรวจ
วิ่งขับรถหนีไปครับแล้วก็ไปจนมุมที่ทางกั้นทางรถไฟทิ้งรถนะฮะ
แล้วก็เปิดฉากเอาปืนยิงใส่ตำรวจ
แล้วก็ขโมยรถของชาวบ้านขับหนีต่อไป
ตำรวจตามไปค้นในรถว่าจะหนีทำไมกับรถแจ๊สคันนี้
แน่ในรถมีทั้งปืนมีทั้งยาเสพติด

เป็นที่มาของการที่สองคนนั้นไม่ยอมให้ตรวจนะครับ
นะฮะเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาครับ

ที่สพเมืองอุดรธานีแต่ไปตั้งด่านอยู่ที่บริเวณบ้านเขาน้อย
ก่อนถึงทางลอดอุโมงถนนอุดรหนองคาย
วิ่งเข้ามานะฮะแล้วไม่ยอมจอดครับเนี่ย
ไปชนกรวยตั้งแหกด่านหนีไปครับตำรวจแหม่ก็ต้องขับรถตราโลด
ไล่ล่าคนร้ายสิครับนะฮะการที่ไม่ยอมให้ตรวจแบบนี้
มันก็ต้องมีแค่ไม่กี่อย่างหรอกครับสิ่งผิดกฎหมายกับเมานะฮะ
ผู้ชายคนขับแล้วผู้หญิงนั่งเบาะข้างนะฮะคาดว่าคนในรถไม่คุ้นเส้นทาง
ขับไปขับมาไปจนมุมจนที่ถึงจุดตัดทางรถไฟพอดิบพอดีครับ
มันมีเครื่องกั้นอยู่ไปต่อไม่ได้
คนร้ายเป็นผู้ชายเปิดฉากเปิดประตูลงมาเอาปืนยิงใส่ตำรวจหลายนัด
จนรถตำรวจพลุนเลยครับตำรวจหนีออกมารอดตายอย่างหุดหวิด
แล้วชายหญิงคู่นั้นก็หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับผู้กำกับสภ.เมืองอุดรเข้าไปตรวจสอบ
รถกระบะของตำรวจนั้นโดนยิงรูพุนเลย
มีทั้งหมดเก้าจุดด้วยกันทั้งที่กระจกฝั่งคนขับฝากระโปรงกระจกหน้าไฟหน้า
แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่เกลื่อนทั้งหมดเก้าปลอกด้วยกัน ในรถคันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมไปเจอปืนจุดสามแปดหนึ่งกระบอกกระสุนปืนห้านัดในกระเป๋าสีดำมียาบ้าสองร้อยเม็ดอุปกรณ์การเสพไอซ์
อีกหนึ่งกระบอกมีดหนึ่งเล่มโทรศัพท์มือถือห้าเครื่อง
พร้อมข้าวของเครื่องใช้เต็มรถไปหมดเลย
ทีนี้ตำรวจก็ไล่ตามหลักฐานทะเบียนรถต่างเอกสารในรถ
ก็ปรากฏว่าทราบชื่อคนขับและเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วผู้หญิงที่มาด้วยกันชื่อว่านางสาววรรณญาพาเทียมหรือว่าตุ่นอายุสามสิบห้าปี

หลังก่อเหตุครับเขาบอกว่านางตุ่นเนี่ยสวมใส่เสื้อสีแดง
วิ่งหลบหนีไปที่บ้านของชาวบ้านฝั่งตรงข้าม
ก่อนที่นายโจ้นั้นจะวิ่งตามไป

ภาพวงจรปิดมันชัดเจนถามว่าทำไมเห็นสีเสื้อเพราะมันมีภาพ
นายโจ้วิ่งตามไปมือมีกระเป๋าสะพายไปด้วย
เหตุการณ์ตรงนี้กล้องวงจรปิดจับได้พอดีนี่นี่วิ่งตามไปเรียบร้อย
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองร้อยเมตรแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ตำรวจสืบต่อครับนะฮะสืบทราบว่าทั้งคู่เขาเพิ่งคบกันมาไม่กี่เดือน
ก็คือเป็นแฟนกันนะฮะแต่ฝ่ายชายเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำอุดร
ข้อหาอะไรยังไม่ทราบนะก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแหละ
ซึ่งป้ายทะเบียนจริงก็คือนี่ฮะกไก่จจานหกหนึ่งสามสองหนองคาย
ผู้ครอบครองเป็นผู้หญิงอยู่ที่อำเภอสักไครจังหวัดหนองคาย
แต่ผู้ก่อเหตุไปเอารถเข้ามาแล้วก็ใส่ทะเบียนปลอมเข้าไป
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเตรียมขอสารออกหมายจับทั้งสองคน
ข้อหานักมากนะฮะมีทั้งพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ครอบครองยาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
และมีเครื่องกระสุนปืนอย่างผิดกฎหมายพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรและข้อหายิงปืนในที่สาธารณะนั่นเอง
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าชายหญิงคู่นั้นอยู่นะครับแล้วต้องตรวจสอบว่า
รถคันนี้ไปขโมยเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าของรถเขาเป็นอีกคนนึง
ซึ่งทะเบียนก็ไม่ตรงกันกับทะเบียนคันนี้